ของโควิดสิบเก้าที่เราได้รายงานกันไปตอนนี้
สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องป้องกันตัวเอง

รอวันที่เราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง

คำถามคือวัคซีนจะมาเมื่อไหร่วัคซีนจะมีไหม
มีแล้วครับเริ่มผลิตไปแล้วผลิตในประเทศด้วยนะครับ
แล้วส่งมาเร็วสุดเนี่ยพฤษภาคมปีนี้
ล้านโดสแล้วก็จะฉีดให้กับคนไทย
เพื่อเป็นวัคซีนในการป้องกันโควิดสิบเก้า
อันนี้ฟังแล้วแบบโอ้โหชุ่มชื่นหัวใจ
ใช่อย่างน้อยก็มีความหวังที่จะต่อสู้กับมันได้
ยังไงต้องขอขอบคุณหลายคนที่ออกมา

กระทุ้งว่าทำไมช้าวัคซีนทำไมช้า

เพื่อนชาวลาวบอกว่าประเทศเขาได้แล้วนะ

เราก็มาช้าแต่ก็มานะ
คุณผู้ชมครับนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะฮะ
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
แถลงถึงเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขนะฮะได้เริ่มจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ตั้งแต่ที่ยังไม่ทราบผลวิจัยวัคซีนว่ามีชนิดใดที่ประสบความสำเร็จแล้วบ้าง
ตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้กับคนไทยฟรี
อันนี้เห็นด้วยมันต้องฟรีอยู่แล้วล่ะครับ
ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
โดยจองซื้อวัคซีนของบริษัทเอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการผลิตในประเทศไทยครับ
รวมทั้งจีนด้วยเพื่อให้ได้วัคซีนตามที่กำหนดเป้าหมายเอาไว้
จะส่งมอบมาช่วงสามช่วงนะฮะ
ก็มีปลายเดือนกุมภาพันธ์สองแสนโดส
ปลายเดือนมีนาคมแปดแสนโดส
แล้วก็ปลายเดือนเมษายนอีกหนึ่งล้านโดสก็จะครบ
ทั้งหมดตามจำนวนนะฮะขณะที่นายแพทย์นครเปรมศรี
ภูมิในการสถาบันวัคซีนแห่งชาติบอกว่า ตอนนี้นะ
ทั่วโลกมีวัคซีนของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ได้รับการอนุญาตให้ใช้ได้จากผู้ผลิตเก้ารายเนี่ย
นะฮะตอนนี้ประเทศไทยจะยอมรับการขึ้นทะเบียนที่มีผลของเฟสสามที่มีประสิทธิภาพที่ชัดเจนเท่านั้น
ตอนนี้ยอมรับมา สาม บริษัท สาม ชนิดก็คือของบริษัทไฟเซอร์
ของบริษัทโมเดอร์นาแล้วก็แอสตราเซเนกาอันนี้แค่สามชนิดที่เรายอมรับเอามาใช้ในไทยเท่านั้น นะครับ อ่า
ส่วนท่านดรทรงพลดีจงกิจกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามไบโอไซเอนจำกัดบอกว่า
บริษัทได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีจากเอต้าเซเนกาตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว
แล้วก็เตรียมความพร้อมทั้งสถานที่โรงงานวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรต่าง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการผลิตให้ได้วัคซีนที่ตรงตามมาตรฐานเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลที่โลกเขากำลังผลิตกันอยู่
นะกำลังการผลิต สองร้อย ล้านโดสต่อปี อะฟังเสียงของท่านดรทรงพลหน่อยฮะ
ทางบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยมีกำลังการผลิตนะฮะประมาณการว่าประมาณ สองร้อยล้านโดสต่อปีนะครับ
หรือว่าตกเฉลี่ยประมาณเดือนละ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านโดสนะฮะแล้วก็สามารถผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับ
ที่ทำให้ทางแอสตราเซเนกาเลือก สยามไบโอไซเอนซ์แล้วก็เลือกประเทศไทยนะครับ
เป็นฐานในการผลิต ทั้งสำหรับในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกในยังภูมิภาคอาเซียนด้วยเช่นกัน นะครับ
บทบาทของทางสยามไบโอไซเอนซ์นะครับ เรา ต้อง สำคัญที่สุดก็คือ สาม ข้อนะครับ
หนึ่งก็คือเราต้องทำให้ได้นะครับสองก็ต้องทำได้อย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ
แต่ที่แต่ข้อสามเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นความเชื่อมั่นระยะยาว
ก็คือเราต้องทำด้วยคุณภาพที่ดีที่ได้มาตรฐานนะครับ
ท่านดรทรงพลยังบอกนะฮะว่ารอบแรกเนี่ย
ได้ผลิตนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็กำลังการผลิตสองรอบนะฮะเมื่อผลิตครบห้ารอบก็จะส่งผล
ยื่นต่อคณะกรรมการองค์การอาหารและยานะฮะเพื่อพิจารณาก็จะมีการรายงานความคืบหน้าเป็นระยะ
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะฮะท่านรองนายกแล้วก็
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นี่แหละบอกว่า
คนไทยต้องได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานความปลอดภัย
ซึ่งตอนนี้เปิดช่องทางการขอขึ้นทะเบียนเป็นกรณีพิเศษแล้ว
แล้วยืนยันว่ารัฐบาลจะพิจารณาคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่คนไทย
ให้ปลอดภัยที่สุดโดยเป้าหมายว่าทุกคนต้องได้ฉีดวัคซีนฟรี
หวังใจอย่างนั้นว่าคนไทยจะฉีดฟรีทุกคนนะ
ที่แกออกมาตอบคำถามเนี่ยตอบคำถามอันนี้ด้วยหรือเปล่า
ว่าทำไมของไทยมาช้ากว่าของลาว